ที่บอกไปนะครับคุณผู้ชมยุคนี้สมัยนี้
มีอะไรในใจก็ระบายกันได้บอกกันได้นะคะ
ไว้ในใจคนเดียวมันก็อึดอัดซะเปล่านะคะ
รวมไปถึงเป็น ก็ต้องนี่แหละต้องบอกว่ามาเปิดใจแล้วกันว่า พระเอกวิกหมอชิดด้วย
เขายอมรับตรงเลยว่าเขาเป็นเกย์ครับ
แต่อย่างที่ทราบตอนนี้เขาอยู่ประเทศจีน

แล้วก็บอกความในใจทุกอย่างเลยหลังจากที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์

ตั้งแต่เขาเข้าวงการแรกแล้วก็มีคนสงสัยว่า
เหมือนจะได้กลิ่นนะเป็นหรือเปล่าใช่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย

และรวมไปถึงเล่าวินาทีที่ รวบรวมความกล้า
ไปบอกกับคุณแม่ว่าเขาเป็นเกย์ค่ะ
ไปฟังบางส่วนบางตอนจากคลิปเขาเลยค่ะ

เราก็เริ่มคบกันนะครับ
แล้วก็เขาก็เข้ามาอยู่ในครอบครัว
เสมือนเป็นลูกชายคนหนึ่งของคุณแม่นะฮะ
วินาทีที่ บอกกับคุณแม่ครั้งแรกนะครับ
เรื่องว่าโอเค come out กับคุณแม่ว่า
เคแม่ครับผมเป็นเกย์นะอะไรอย่างเงี้ย
จริงแล้วไม่ได้มีโมเมนต์อะไรที่มันยิ่งใหญ่อะไรเลยนะฮะ
คำหนึ่งที่แม่พูดกับผมก็คือ
แม่เลี้ยงของแม่มาทำไมแม่จะไม่รู้ว่าลูกแม่เป็นอะไร
แต่ว่าแม่เห็นว่าลูกแม่มีความสุข
ณวันนี้ลูกแม่มีความรับผิดชอบในชีวิตแล้ว
มันไม่มีอะไรที่จะต้องเสียหายอะไรอีกต่อไปแล้ว

คือไม่มีอะไรต้องเสียหายค่ะเราเป็นอะไรก็เปิดเผยไปได้เลย

ก็ไม่ได้มีใครวิพากษ์วิจารณ์คุณเต็งหนึ่งในด้านลบนะ
เขาก็บอกว่าให้กำลังใจแล้วก็ให้มีความสุขในแบบที่ตัวเองเป็น
สมัยนี้เป็นแบบนี้เปิดเผยไปยิ่งดังนะ
อันนี้บอกพระเอกหลายช่องใช่ไหม

เฮ้ยผมชอบผู้หญิงนะครับ
ตอนสมัยเรียนไปชวนดูผู้ชายกันสุดฤทธิ์นะคะ

เหนื่อยบางทีเปิดแล้วอาจจะดังกว่าเดิมด้วยก็ได้
ผมชอบผู้หญิงมากเลยครับ อืมอันนี้ตัวตนล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ